เรื่องของพี่น้องทะเลาะกันแล้วก็ไม่ใช่ทะเลาะกันธรรมดา
เพราะว่าเลือดอาบเลยค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
คือน้องสาวเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์อยู่ น้องต้องใช้มอเตอร์ไซค์ออกไปทำงานแต่เช้า ครับ
แต่ว่าพี่ชายก็อยากจะยืมมอเตอร์ไซค์ขี่ไปซื้อของ
น้องบอกอย่ามายุ่งกับมอเตอร์ไซคันนี้นะเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เลยทำให้พี่เนี่ยคว้าอิโต้มาฟันน้องสาวเลือดอาบเลยนะคะครับ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมตำรวจสพนางรองพอได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีพี่ชายที่คุ้มคลั่งแล้วก็ไปอารวาสทำร้ายน้องสาว
ทำร้ายคนในครอบครัวเนี่ยนะคะเกิดขึ้นอยู่ที่บ้าน
อยู่ในอำเภอนางรองที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องมีการประสานเจ้าหน้าที่เข้าไปไปเจอคนเจ็บ
น้องสาวเนี่ยคือนางจีราพรอายุสี่สิบหกปี
โดนฟันฟันเข้าทั้งที่ไหล่ฟันเข้าทั้งที่ขาซ้าย
กู้ภัยต้องประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวน้องสาวส่งโรงพยาบาลนางรองก่อน
ส่วนคนก่อเหตุที่บอกว่าคือพี่ชายคือนายจีรศักดิ์ค่ะอายุสี่สิบเจ็ดปี
ก็หลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะฟันน้องสาวแล้วนะ
ตัวเขาก็ยังคลุ้มคลั่งถืออีโต้ค่ะ แล้วก็วิ่ง หนีเข้าไปใน ป่า ตรงนี้มีบ้านเลขที่แต่ว่าไม่ครับ
ตำรวจก็ต้องเอาไม้งามเนี่ยเข้าไประงับเหตุนี่อันนี้คือมีดอิโต้ที่เอามา
มีดพระที่เอามาฟันน้องอะนะคะทีนี้ เจ้าหน้าที่ตามตามประมาณสองกิโลค่ะ
ก่อนจะเจอตัวพี่ชายนั่งอยู่ในบ้านร้าง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวจับกลุ่มนะคะ ลูกชายของคนเจ็บคือนายธนาพันธ์
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าผมได้ยินเสียงแม่กับลุงเนี่ยนะทะเลาะกัน
เพราะว่าแม่ผมไม่ให้ลุงยืมมอเตอร์ไซค์สักพักนึงแม่ผมร้อง
ผมก็วิ่งไปดูตอนนั้นน่ะเห็นแล้วว่าแม่โดนฟันมีเลือดออกนะคะ
ลุงก็ตั้งท่าจะฟันซ้ำแล้วก็มีการทำร้ายด้วย
ทีนี้ก็พยายามห้ามค่ะลุงก็ถือมีดแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปเลย
ลูกชายของคนเจ็บบอกค่ะ ทีนี้ต้องไปถามแม่
แม่ของทั้งผู้ก่อเหตุแม่ของคนเจ็บนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยดูสิคือตัวคุณแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
แล้วลูกมาทะเลาะกันแบบนี้ ลูกเนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ไซค์
ก็เลยจะขอยืมรถน้องสาว
คือตัวพี่ชายจะขอยืมรถมอเตอร์ไซค์น้องสาวไปทำไมรู้ไหมคุณ
คือไปเก็บทางมะพร้าวเพราะมีอาชีพเก็บทางมะพร้าวอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ
แต่ทีนี้น้องสาวก็จะเอาไปทำงานแต่แม่บอกโอ้น้องสาวก็เกินไป
เนี่ยพี่แกขอยืมไปแป๊บเดียวเองเดี๋ยวค่อยออกไปทำงานก็ได้
ก็นี่ไงน้องบอกบอกว่าอย่ามายุ่งกับรถคันนี้นะ
คว้ามีดมาแล้วก็มาฟันน้องอะนะคะ
สาเหตุเนี่ยไม่พอใจกันเรื่องนี้แล้ว อีกอย่างหนึ่งแม่บอกนะครับ

เคยรักษาอาการป่วยจิตเวทแต่หลังไม่ได้กินยาคุณ

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเมาเหล้านะ

ยืนยันบอกว่าลูกเคยรักษาจิตเวท

ทำให้อาการกำเริบขึ้นแล้วก็เลยก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ปกติมันก็จะไปเอามะพร้าว

มึงก็เอาเงินมาฉะนั้นยายก็เลยวิ่งขึ้นไม่ทัน
ทะเลาะกันเรื่องรถ ใช่ไม่มีรถขี่
เขาจะเอารถมอไซค์ไปไหนอะ เอาไปลากมะพร้าวมาเผา
ตัวผู้ชายอ่ะนะมาเผา
เบื้องต้นเนี่ยนะคะทั้งตัวน้องสาวที่เป็นคนเจ็บแล้วก็พี่ชายที่ฟัน
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองแล้ว
โดยเฉพาะคนก่อเหตุที่เป็นพี่เนี่ยอันนี้ต้องรอให้หมอวินิจฉัยนะ
อาการทางจิตเวทก่อนแล้วถ้าเกิดว่ายังมีอาการป่วยอยู่
ก็ต้องเข้ารับการรักษาตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ
เมื่อกี้พี่ยืมรถน้องแล้วยืมไม่ได้ใช่ไหม